เดี๋ยวไปดูเรื่องของพระกระโดดกำแพงหน่อยนะฮะนี่เป็นเมนูอาหารจีนขึ้นชื่อนะครับ
คือรวบรวมวัตถุดิบที่แบบบำรุงร่างกายต่างนานาเอาไว้มากมายราคาก็แพงด้วย
พระกระโดดกำแพงนี่แบบโอ้โหคือได้ยินชื่อกันมานานอะค่ะแต่วันนี้จะพาไปดูจริง
ว่านี่คือพระกระโดดกำแพงจริงนะฮะเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่วัดโขดหินอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยมีร้านค้าข้างวัดนะฮะเขาถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อจะชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้ที่เป็นเจ้าของร้านอยู่
นี่เห็นไหมฮะนี่ตอนที่คนร้ายเข้ามาแล้วนะครับ มีมีดด้วย นี่ฮะเจ้าของร้านก็เป็นคุณป้านี่พยายามอีกคนหนึ่งพยายามวิ่งมาช่วยกัน
แล้วคนร้ายก็เห็นมีคนมาช่วยก็วิ่งหนีไป แต่กำแพงข้างวัดนี่เห็นไหมพระท่านได้ยินเสียง
อืม ท่านก็ปีนกำแพงข้ามวิ่งเข้ามาเพื่อช่วยคนในร้านเลย อ่า จังหวะตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ค่ะ
ด้านในกำลังทำร้ายทางเจ้าของร้านเขาอยู่ แล้วก็จะมีภาพตอนที่ คนร้ายมันวิ่งหนีไป
ตอนที่พระท่านวิ่งเข้าไปด้านในนะฮะนี่คนร้ายวิ่งหนี
สวนออกไปพระท่านก็วิ่งตาม อ่านี่นะครับ เอาขอดูกล้องวงจรปิดในร้านหน่อย ค่ะ
ตอนเริ่มต้นเลยที่คุณยายเขายืนจัดร้านอยู่นะฮะ ยืนจัดข้าวจัดของในร้านอยู่
อันนี้ตอนคนร้ายบุกเข้ามาแล้วนะฮะตอนคนร้ายบุกเข้ามาแล้วนะครับ
ร้านนี้อยู่แถววัดโขดหินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับหนึ่งมีนาคมนะฮะ นี่ฮะ
ตอนที่บุกเข้ามาถึงตัวนะครับ พยายามจะนี่ฮะ จะชิงทรัพย์
ชักมีดออกมาด้วยพุ่งตรงไปหาเจ้าของร้านลงมือทำร้ายทันที
เจ้าของร้านก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือนะฮะแล้วก็มีคนในร้านเนี่ยนี่เห็นไหมวิ่งมา
นี่คนร้ายเริ่มตกใจแล้ว เป็นจังหวะที่พระท่าน ปีนข้ามกำแพงกระโดดกำแพง ค่ะ
เพื่อเข้ามาช่วยเหลือทางร้านตรงนี้เลยนะฮะ
ถ้าในกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยจะอยู่มุมแบบซ้ายเห็นไหมฮะ
เงามันจะแบบมีร่มไม้อยู่พอดี นี่ท่านวิ่งเข้ามาช่วยเลยนะครับ
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งหลบหนีไป พระท่านก็เนี่ยพยายามวิ่งไล่ตามแต่ก็เห็นไป
แล้วก็นี่มาดูทางเจ้าของร้านก่อนเพราะถูกทำร้ายไปด้วย
เจ้าของร้านที่ถูกทำร้ายนะครับคือนางสำเนาเคล้าคล่องนะฮะ
อายุหกสิบปีนะครับบาดเจ็บฮะใบหน้านี่เห็นไหมคุณป้าสำเนา
ตามร่างกายนะครับที่ถูกทำร้ายเข้าไป มีรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
คุณป้าสำเนาบอกจำได้ฮะคนร้ายคนนี้เนี่ยเคยเป็นลูกค้า
เคยมาซื้อของที่ร้านเนี่ยแหละแต่ไม่ได้มาบ่อย
ที่จำได้เนี่ยก็คือมานู่นนะฮะเมื่อปีก่อน
ส่วนพระที่ท่านมาช่วยนะครับพระขวัญเมืองพระลูกวัดโขดหินนะฮะ
กระโดดข้ามกำแพงมาช่วย ท่านบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
กำลังทำงานกันอยู่ในวัดนี่แหละอยู่แถวข้างกำแพงพอดี
แล้วได้ยินเสียงเออะโวยวายก็มองไปดู
เห็นร้านค้าตรงข้ามวัดมีคนร้ายบุกเข้ามาอย่างนี้ ค่ะ
ท่านก็ปีนกำแพงสูงสามเมตรเพื่อข้ามมาช่วยเลยนะฮะ
จังหวะที่เข้าไปเนี่ยคนร้ายก็วิ่งสวนออกมาพอดี
แถมยังชักมีดขึ้นมาขู่พระอีกแล้วก็อ้างว่า
มันทำกูก่อนมันทำกูก่อน ก่อนจะวิ่งหลบหนีไป อืม
ล็อกคอผู้หญิงแล้วก็ล้มลงไปครับอัตมาเลยมั่นใจว่า โจรนี่
เลยตะโกนบอกพระโจรโจรลงมาช่วยโยมหน่อย ครับ ก็เลยพากันโดดข้ามกำแพงมามาถึงตรงเนี้ยแหละตรงรถดำๆจอดเนี่ย ครับ แล้วเขาก็เดินออกมาถึงตรง
ก่อนเขาจะไป คุณป้าสำเนาเจ้าของร้านนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุกำลังยืนจัดของอยู่นะครับ
แล้วก็มีลูกสาวที่อยู่ด้านในห้องข้างใน
อยู่คนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาแบบไม่ทันรู้ตัวนะครับ
แล้วก็พูดขึ้นมาพูดเหมือนตอนที่วิ่งสวนพระออกไปแล้วพูดกับพระเลย
นี่บุกเข้ามาบอกบอกมึงทำกูก่อนมึงทำกูก่อน
ป้าก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น นี่แล้วก็นี่ฮะ
ดึงตัวป้ามานี่ครับ ป้าก็พยายามร้องสุดเสียงจนลูกสาวเนี่ยออกมาช่วยนะครับ
ทีแรกคนร้ายยังไม่ปล่อยนะฮะจนเห็นพระเนี่ยท่านกระโดดกำแพงวิ่งเข้ามาช่วย

มึงทำกู แล้วก็พอตอนที่เขาล็อกคออะตอนที่จะ เอ่อล็อกคอแล้วกำลังต่อสู้กันอะเขาบอกว่า
กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเออกูจะเอามีดปาดคอมึงอะไรอย่างนี้

ที่ล้มลงไปไม่รอดจ้ะจังหวะที่ล้มลงไปเนี่ยคือป้าก็แทบ
จะสุดแรงแล้วใช่ไหม เกือบจะเกือบจะแบบต่อสู้ไม่ สุดแรงแล้ว
ไหวแล้วนะ พอดีลูกสาวอะลูกสาวมาช่วย ออกมา
ก็ลงมาตรวจสอบที่ร้านที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าคนร้ายหลังจากที่วิ่งหนีออกไปแล้วเนี่ยก็ไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
แต่ยังวนเวียนอยู่แถวพื้นที่นะฮะเดี๋ยวจะไล่ติดตามตัวให้
เพื่อจะดูว่ามูลเหตุมันคืออะไรกันแน่ตั้งใจจะมาชิงทรัพย์หรือว่าคลั่งหรือว่าหลอนอะไรมา
เพราะตะโกนว่ามาทำกูก่อนทำกูก่อนแล้วก็จะเหมือนจะมาแทงเขาจะมาทำร้ายเขา
แต่ชาวบ้านบอกตอนนี้หวัดขวัญภาวะเหลือเกินนะฮะ
คือนอกจากจะขอบคุณพระสองรูปที่ท่านมาช่วยชาวบ้านแล้วเนี่ยถึงขั้นปีนกระโดดกำแพงเข้ามาช่วยเนี่ย
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็ว
เพราะถ้ายังจับไม่ได้เขาก็หวั่นใจไง

แล้วมูลเหตุคืออะไรใช่ไหม อืม
ยิ่งถ้าเป็นพวกหลอนพวกคลั่งอะไรขึ้นมาเนี่ยโอ้โหไปกันใหญ่เลยทีนี้ น่ากลัวค่ะ